ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่โดนผู้ชายต่อยหน้ากลางสี่แยก
ถามว่าเคยรู้จักกันไหมไม่เคยเลยนะ
อยู่ผู้ชายคนนี้มาต่อยได้ยังไงนะฮะ
ผู้ถูกทำร้ายอยู่นั่งอยู่หน้าร้านนะฮะ
แล้วก็โอ้โหกุมหน้าอยู่บอกโอ้โหโดนต่อยโดนต่อย
อยู่ผู้ชายคนหนึ่งมาทำร้ายเธอนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวนิ่มอายุสามสิบแปดปี

เขตเทศบาลนางรองจังหวัดบุรีรำ

จะผ่านเรื่องที่น่าตกใจมา
ก็คือโดนผู้ชายคนหนึ่งต่อยเขาให้นะครับ
เธอเล่าให้ตำรวจสพนางรองฟังบอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อของ
ระหว่างจอดติดไฟแดงอยู่
มีชายไม่ทราบชื่อนะเดินมาจากด้านหลัง
กำปั้นชกท้ายถอยเธอ
เพราะรู้สึกว่ามีสิ่งของมากระทบท้ายทอยอย่างแรงมาก

ไม่ทันได้หันไปเห็นไม่ทันได้ระวังเลยนะฮะ
แต่มีโป๊กเข้ามาตรงท้ายถอย
หันไปดูพบกับชายผมยาว
ยืนต้องจ้องหน้าตาเขม็นเลยนะ

เธอทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วไปขอความช่วยเหลือ

กู้ภัยก็นำตัวของคุณนิ่ม
ส่งโรงพยาบาลตรวจร่างกายในเบื้องต้นตำรวจทำงานต่อครับตำรวจสภ.นางรองกับกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
หาตัวชายต้องสงสัยผมยาวใช่ไหมที่คุณนิ่มบอกนะฮะกระทั่งพบนายดิวอายุสี่สิบห้าปีซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า
ทีนี้รวบตัวเอาไว้ได้
ตรวจสอบเพราะว่ามีบ้านร้างหลังหนึ่ง
ซึ่งมีกระป๋องกาวกระจายอยู่จำนวนมาก
คาดว่ามีกลุ่มดมกาวมามั่วสุมเป็นประจำ

ผมไปทำเขาจริงไปต่อยเขาจริง
เพราะจะเอาขนมให้กินแต่เขาไม่กิน

ผมก็เลยชกก็เลยต่อยสั่งสอน
อันนี้ไม่ไม่น่าจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วล่ะมั้งคะ
ใช่ฮะฟังเสียงเขานะฮะ
ผมให้ขนมกินนี่ทำให้ผมร้องไห้ครับ

ร้องไห้ประมาณหนึ่งสิบยี่สิบครั้ง
เฮ้ยไม่รู้จักเขาไปทำเขาทำร้องไห้ได้ยังไง

มา มาขนของอยู่

แล้วสองครั้ง ไปตีเขาทำไมขออีกทีสิ
ลักษณะการพูดและการเรียบเรียมคำพูดเนี่ย

แต่เหตุผลว่าไปทำเขาทำไมเนี่ย

ผู้หญิงคนนั้นทำผมร้องไห้มาสิบกว่าครั้ง
ตำรวจก็ถามเฮ้ยเองเขาไม่รู้จักกับเอง

ว่าตอนนั้นร้านเขาอยู่ใกล้สี่แยกใช่ไหม
ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงกลางสี่แยก
ไม่นานผู้หญิงก็คือนางสาวนิ่มวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่กล้าเข้าร้านเพราะว่ามีผู้ชายหลายคน

บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง
ดมกาวมักก่อเหตุสร้างความรำคาญขอเงินชาวบ้าน
แต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงนะเพราะมาใช้กำลังนะครับ
เคยจับไปส่งโรงพยาบาลหลายครั้งแต่ก็ยังออกมาสร้างความวุ่นวายอีกนะครับ
ตำรวจส่งตัวนายดิวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลนางรอง
ส่วนข้อหาจะต้องรอดูผลการตรวจร่างกายของนางสาวนิ่มผู้เสียหายซะก่อน
ว่ารุนแรงแค่ไหนนะฮะจะมีการตั้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป
ส่วนนี้ก็คงต้องบุกไปทลายรังกาวแล้วล่ะ
คุณต้องทลายเลยนะเพราะเห็นบอกว่ามีขวดกาวเต็มไปหมดเลยนะเกลื่อน
ขวดกงขวดกาวนะ ครับ ใช่ค่ะอันตรายนะคะ